เอาละครับคุณผู้ชมช่วงนี้เดินทางกันบ่อยนะฮะ
อยากให้เดินทางแล้วก็สวมหมวกกันน็อกด้วย
สำหรับผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ดังนั้น
ไปดูพระรูปหนึ่งที่วัดถ้ำบัวแดงนะครับ
หมวกกันน็อกสองร้อยสามสิบสองใบมอบให้กับโครงการนะครับ ค่ะ
โดยพระอาจารย์พินทุมหาปัญโยวัดถ้ำบัวแดงนะครับ
ก็นำหมวกกันน็อกจำนวนสองร้อยกว่าใบเนี่ยนะฮะ
ที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชายภูมินะครับ
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชายภูมิ
แล้วก็หัวหน้าสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชายภูมิ
คือหัวหน้าคันชิตคงสมของเป็นตัวแทนรับมอบ

ไว้สวมใส่ขณะขับขี่รถจักรยานยนต์

หลังจากทางวัดเนี่ยทางจังหวัดเนี่ยได้ร่วมมือร่วมใจกันทุกภาคส่วน

ก็พบว่าโอ้โหใส่กันดีเหลือเกินนะฮะ

พระอาจารย์พินทุท่านออกบินทบาทปัจจัยจากชาวชายภูมิ
รอบแรกได้ปัจจัยเป็นเงินจำนวน สองหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบแปด บาท
และนำเงินส่วนนี้ก็ท่านบอกไปทำอะไรดีเนาะ
ท่านก็เลยไปจัดซื้อหมวกกันน็อกแบบนี้นะครับ
บริษัทการคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถสาขาชัยภูมิ
ในราคาต้นทุนก็ได้หมวกจำนวน สองร้อยสามสิบสอง ใบนะฮะ
แล้วก็จัดพิธีมอบในครั้งนี้นั่นเองนะครับ